คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิดสิบเก้ายังคงต้องเฝ้าระวัง
กันอย่างต่อเนื่องจริงจริงนะคะณตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึง
แล้วเขามีความประสงค์อยากจะเดินทางกลับมาประเทศไทย
เพราะว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่เกาหลีใต้โอ้โห
เขาก็รุนแรงดังนั้นการจะเดินทางกลับมา
เราจะมีมาตรการอย่างไรกับพวกเขาเหล่านี้
รัฐบาลจะมีการประชุมหามาตรการรองรับ
มาตรการเดิมมีไว้สำหรับคนปกติ

จะเดินทางกลับมาจะมีมาตรการรองรับ
แต่คนที่ไปทำงานอย่างผิดกฎหมายในเกาหลีใต้เดี๋ยวจะประชุมกันก่อนนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในดอนปรมัติวินัยบอกว่า
รายชื่อคนไทยในเกาหลีใต้ที่ไปทำงานเนี่ยมีไม่ครบ

ก็เลยไม่รู้ว่ามีใครบ้างหนึ่งสองสามสี่ที่ไปอยู่ที่นั่น

ดังนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นใครบ้าง
จำนวนเท่าไหร่ยังไงแล้วจะเดินทางกลับมาบ้านเรากี่คนยังไง

คือผีน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นทำงานไปลักลอบค้าบริการทางเพศอะไรอย่างเดียวนะครับ

ใช่ค่ะอาจจะอยู่เกินวีซ่าหรืออะไรอย่างนี้สมมุตินะ

นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
เป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในแผนการรองรับของทางกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่แรก
แต่เห็นแบบนี้ก็ช็อกและตกใจเหมือนกัน
ถือเป็นเรื่องใหม่แต่ก็จะดูแลทุกคนอย่างเต็มที่
จะประสานไปยังเกาหลีใต้และสายการบินต่าง

ภายใต้กฎหมายว่าจะมีการคัดกรองอย่างไร
บ้างอันนี้ต้องมีการวางมาตรการอีกรอบหนึ่ง
ช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า
เบื้องต้นจะขอความร่วมมือเงินเดือนรัฐมนตรีคนละหนึ่งเดือน
สิบสี่มาตรการเร่งด่วนแก้ไขการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่นะคะ
อืม ตามหน้าจอนี้เลย เช่นงดจัดกิจกรรมการรวมตัวของคนอะไรแบบนี้นะคะ ครับ
สวัสดิการให้กับบุคลากรทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขก็ออกประกาศเรื่อง
ท้องที่นอกราชนาจักรที่เป็นเขตติดโรคติดต่ออันตรายโควิดสิบเก้า
มีเก้าประเทศครับนี่นะคะและสองเขตบริหารพิเศษ
ปุ่นเยอรมนีเกาหลีใต้จีนก็จะรวมมาเกาฮ่องกงมีไต้หวัน
ฝรั่งเศสสิงคโปร์อิตาลีอิราณนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่จะเดินทางไปประเทศเหล่านี้
ท่านต้องตัดสินใจแล้วว่าคงจะต้องระงับก่อน ค่ะส่วนใครจะกลับมาจากประเทศเหล่านี้
กลับมาถึงถ้าคุณไม่ป่วยคุณก็ต้องกักตัวเองสิบสี่วันนะคะ
คนที่เดินทางมานะคะถ้าใครมีอุณหภูมิร่างกายเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
และเข้าข่ายจะถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเลยนะคะ ถ้าไม่เกิน สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันนะคะเว้นแต่จะได้รับอนุญาตนะคะ
และจะต้องแสดงหลักฐานด้วยว่าคุณเดินทางมาจากประเทศเสี่ยงเหล่านี้เก้าที่เนี่ย
คุณจะพักที่ไหนคุณต้องแจ้งให้หมดนะคะถ้าบอกไม่ได้ว่าคุณอยู่ที่ไหนไม่มีหลักฐาน
เขาส่งกลับเลยนะคะส่งกลับประเทศต้นทางเลยนะคะ
แล้วถ้ามีอาการป่วยภายในสามชั่วโมงต้องรีบหาหมอนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรต่างทั้งหมดเนี่ย
คนป่วยรับผิดชอบเองนะที่มาจากประเทศต่างเหล่านี้
ทีนี้เรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยก็แน่นอนว่าทางภาครัฐก็พยายามที่จะ
ใช้วิธีการทำให้ทั่วถึงในทุกพื้นที่แล้วก็ควบคุมราคา
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังหาซื้อลำบากนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่ท่านเห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่สระบุรีนะฮะทั้งฝ่ายปกครองนะครับ
แล้วก็ตำรวจนะครับเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ที่พื้นที่วิหารแดงนะครับในท้องที่สพวิหารแดง
บ้านหลังเนี้ยเขาเป็นจุดรับซื้อของเก่าค่ะแล้วไปเจอวัยรุ่นชายหกคนนะครับ
กำลังรีดนะกำลังซักหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วอืมอ่า
เป็นจุดรีไซเคิลหน้ากากอนามัยค่ะลักษณะเนี่ยเหมือนเอาไปขายต่อ
ไม่งั้นจะรีดทำไมให้เรียบถูกต้องนะจะซักทำความสะอาดทำไม
ไม่เจอเจ้าของบ้านแต่ว่ามีเบอร์โทรโทรไปหานะ
เจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเจ้าของร้านรับซื้อของเก่า
อ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อไม่ได้เอาหน้ากากอนามัยมารีไซเคิลอะไรนะ
เพียงแต่ว่าให้เด็กเนี่ยมาเอาเหล็กออก
เหล็กที่อยู่ที่ตรงหน้ากากอนามัยเพื่อจะเอาไปหลอมเอาไปขาย
ไปทำใหม่อืมแต่มันก็น่ากลัวใช่เพราะมันผ่านเชื้อโรค
มาทั้งนั้นใช่ไหมน้ำมูกน้ำลายอะไรต่างนานา
มือคนไม่รู้เท่าไหร่ ตกลงวันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็แจ้งข้อหานะครับทุกผู้ชมครับพลตมตรีชัยวัดอรัญญวัฒน์
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีพร้อมกับพันตำรวจเอก
ภัยโรธตรีโสพลภูมิกับการสพวิหารแดงนะฮะ
ไปเจอตัวแล้วก็จับกลุ่มมาดำเนินคดีแล้วนะครับนางจินตนานามวิชัย
นางพิมวลันจำรัฐศรีและนางสาววีราพรทงสันเทีย
เป็นสามผู้ต้องหารีไซเคิลหน้ากากอนามัยนี่ฮะ อืม
แจ้งไปสองข้อหาคือร่วมกันขายของโดยหลอกลวงให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดคุณภาพ
หรือปริมาณสินค้าอันเป็นเท็จและร่วมกันประกอบอาชีพค้าขายของเก่า
โดยไม่ได้รับอนุญาตคุณจะรับซื้อของเก่าคุณต้องขออนุญาตนะฮะ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนที่สุดแล้วยอมรับสารภาพครับว่าเอาหน้ากากอนามัยที่เขาทิ้งแล้วที่เขาใช้แล้ว
มารีไซเคิลเอาไปขายจริงจริงโอ้แล้วน่าตกใจมากคุณเขียนมาสอนค่ะ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ส่งหน้ากากอนามัยที่เอามาซักเอามารีดเอามาบรรจุหีบห่อใหม่เอามารีไซเคิล
ไปให้ลูกค้าแล้วกว่าสองแสนชิ้น โห ขายชิ้นละสามบาท นี่ฮะ
นางพิมวลันจำหลัดศรีบอกว่าใช้วิธีการประกาศขายผ่านทางสังคมออนไลน์
นางพิมวลันบอกว่าที่ประกาศขายเนี่ยใช้ชื่อว่าใจว่างวางไว้เพื่อใส่บุญ
ใครซื้อไปบ้างโอ้โหใจว่างวางไว้เพื่อใส่บุญสองแสนกว่าชิ้น
ส่งขายไปชิ้นละสามบาทไม่รู้ว่าคนที่ไปขายต่อรับไปเนี่ย
ขายชิ้นละเท่าไหร่ลูกค้าที่หลงเชื่อตำรวจบอกว่ามีข้อมูลแล้วนะฮะ
เพราะว่ามันเช็คได้ค่ะหลังจากนี้จะติดตามลูกค้าทั้งหมดอ่า
ให้มา รับฟังข้อเท็จจริงและแจ้งให้ทราบอ่า
ว่าที่คุณซื้อไปเนี่ยมันเป็นยังไงอ่า
แล้วก็ถ้ามีของกลางอยู่ในมือก็เอามาแล้วจะได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติม
คุณไปแจ้งความข้อหาช่อโกงก็ได้กับผู้ต้องหาทั้งสามคน
หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วมาจากร้านรับซื้อของเก่า
ในพื้นที่ตำบลหนองหมูอำเภอวิหารแดงสระบุรี
ทางร้านรับซื้อของเก่าร้านนั้นไปประมูลหน้ากากเก่า
มาจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบขยายผลต่อว่าเป็นโรงงานไหนบ้าง
จะได้เอาให้ชัดเอาให้ถึงต้นต่อแสดงว่าโอ้โหเป็นทอดทอดทอด
ผู้ต้องหาทั้งสามคนเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้แล้วนะครับ
จะส่งฟ้องศาลสละบุรีเช้าวันพรุ่งนี้
อ่าแล้วจะขยายผลไปยังทุกจุดทุกร้านเลย
ที่รับช่วงกันเป็นทอดที่เกี่ยวข้องกับสามคนนี้
หรือไม่เกี่ยวข้องก็จะไล่ตรวจสอบโทษณขณะนี้ฮะ
อัตราโทษจำคุกตามข้อหาต่างที่แจ้งเอาไว้เบื้องต้น
ไม่เกินสามปีนะฮะก็ถือว่าโทษสูงแล้วนะ
แล้วก็มีโทษปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
โอ้ยขนลุกค่ะใครซื้อไปแล้วนี่ไม่รู้ยังไงเลยอะ
แน่นอนว่าเราใช้เราต้องทิ้ง แต่พอเราทิ้งไปแล้วเนี่ย ใช่
ทีนี้มันมีพวกไปไล่เก็บไล่เก็บร้านรับซื้อของเก่าไปไปซื้อมา
แล้วเอาไปขายต่อให้พวกเอาไปทำรีไซเคิล ใช่แล้ววิธีรีไซเคิลแค่เอามารีด
รีดให้มันเรียบนึกออกมา แค่นั้นเลยอะ มาซักมารีด
ขึงให้มันตึงตึงตรงตรงใส่ไม่ได้ไปฆ่าชงฆ่าเชื้ออะไรแบบโอ้ย